สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองมารายงานตัวแล้วนะคะ
วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปเปิดตำนานไก่ย่างห้าสิบปี
สูตรเด็ดของเขาก็คือเครื่องเทศที่แน่นเต็มท้องไก่
และบอกเลยว่าเขาย่างด้วยเตาถ่านแบบโบราณ
วันหนึ่งเนี่ยขายเพียงแค่ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตัวหมดแล้วหมดเลย
แต่รายได้หลักแสนต่อเดือน

วันนี้ใบตองจะพาไปเปิดอาชีพขายไก่ย่างยังไงแล้วรวย

หอมเนื้อนุ่มเครื่องเทศเน้น
นี่เลยครับไก่ย่างจาปรีชาซอยอิสรภาพสี่สิบ
ดูสิครับออเดอร์เต็มร้านเลยทีเดียว
มาดูซิว่าวันนี้เนี่ยขายไปได้แล้วกี่ตัว
สวัสดีค่ะ พี่อ้นนะคะ สวัสดีครับ
ตอนนี้เหลือกี่ตัวหนูถามก่อนเผื่อหนูสั่งไม่ทัน
ตอนนี้ประมาณเหลือสัก ห้าสิบกับหกสิบตัว

เห็นบอกว่าพี่อ้นขายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตัว

การย่างถ่านมันมันมีข้อจำกัดครับ
ด้วยเวลามันไม่สามารถจะเร่งได้มากกว่านี้

หมดครับแล้วก็ลูกค้าก็สั่งล่วงหน้าเป็นวันถัดไป หรอ
แล้วพี่อ้นขายยังไงขายเป็นตัวเป็นครึ่งตัวราคาเท่าไหร่คะ
ตัวหนึ่งร้อยสี่สิบครับครึ่งตัวก็เจ็ดสิบบาทครับ
ตัวหนึ่งอย่างนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครึ่งตัวก็คือเจ็ดสิบบาท

โลสองครับ ก็คือต้องน้ำหนักตัวเท่ากัน

จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ายืนอยู่ตรงเนี้ยพี่อ้นสับไปอะหอมมาก

เพราะว่าข้างในท้องที่บอกอะเครื่องเทศ

แน่นแล้วคือเวลาเราสับไก่เราก็ใส่เครื่องเทศให้ลูกค้ากลับไปอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ครับลูกค้าจะ
ครับคุณคะจะชอบเรื่องเครื่องเทศครับเครื่องเทศกระเทียมที่ใช้แล้วกับชีวิตที่อยู่ในตัวกัน
คือใบตองอะสงสัยว่าแบบไก่ย่างนี้คือคือมันต้องมีเคล็ดลับความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์
แต่ไก่ย่างจะอร่อยต้องทานกับน้ำจิ้ม
ครับผม แล้วน้ำจิ้มที่ร้านทำเองไหมคะ มีกี่มีกี่สูตร ทำเอง
มีสองสูตรครับมีน้ำจิ้มหวานธรรมดาที่ทั่วไปครับ

หอมแมงดา ครับกลิ่น ให้มันได้แบบกลิ่น แล้วปกติลูกค้าที่มาเขาจะมายังไงมาทานที่ร้านหรือยังไง
เป็นต่างจังหวัดนะเขาจะออเดอร์ว่าถ้าต่ำกว่าหกสิบตัวเขาจะขอยกเลิกออเดอร์

โคราชราชบุรีลบบุรีอ่างทองสิงห์บุรี
งั้นขอถามหน่อยชื่อร้านไก่ย่างจาปรีชา

ย่างจ่าปรีชานี่คือพ่อครับ

ให้คุณผู้ชมดูชัดอีกทีค่ะ
ไม่เคยเห็นไก่ย่างที่ไหนที่เครื่องเทศแน่นขนาดนี้

เสิร์ฟไปแบบนี้เลยกลับบ้านก็ได้แบบนี้เลยนะคะ
แม่ต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับในการย่างด้วย
งั้นเดี๋ยวให้พี่อ้นพาไปดูมุมย่างดีกว่า

จะล้วงเคล็ดลับเทคนิคการย่างไก่
ให้เนื้อนุ่มหอมฉ่ำ

ที่มีฐานไม้อยู่ตรงกลางนั่นเองครับ
นี่ค่ะถึงมุมย่างไก่ของร้านแล้วมีมีกี่เตานะพี่โอ้

มันต้องยังไงอะข้างในมันเป็นยังไงพี่อ้นเปิดให้ดูได้ไหม ครับ
อุ้ย อ๋อ คือเดี๋ยวนะเตาหนึ่งย่างได้ แปดตัวครับ
วันหนึ่งใช้ถ่านย่างเยอะขนาดไหนคะ

อย่างเช่นตัวละเก้าสิบใช่ไหมร้อยตัว
ต้นทุนก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทประมาณนะคะ
แล้ววันหนึ่งขายได้หมื่นสี่
กำไรวันละ สี่พัน ถ้ากำไรต่อเดือนอะคูณไปเลย สามสิบอะคุณผู้ช

งั้นพี่อ้อนบอกหน่อยวิธีดูยังไงว่าไก่สุกหรือไม่สุก

หรอครับนี่คือความชำนาญล้วนใช่ไหม
การเสียบเข้าไปเนี่ย ถ้ามันเสียบแล้วมันมันนิ่มมันมันผ่านไปได้โดยไม่มีอะไรติดขัด ค่ะ
แต่ถ้ามันเสียไปแล้วมันดังมันติดตึ๊กแสดงว่าด้านในยังไม่ค่อยสุก
ครับมันจะมีความเหนียวเหนียวของของไก่ที่ไม่สุก
ใช้เวลาในการย่างประมาณกี่นาที

ถ้าเตาติดเตาสองเตาสามแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาที
คุณผู้ชมสังเกตนะว่าถ่านอะอยู่ตรงกลางใช่ครับ
ทำไมไม่เอาถ่านไปไว้ด้านข้างไก่ให้โดนไก่ด้วยอะคะนู่น
ถ้าน้ำมันมันหยดไปในในฐานที่เหมือนกันมันจะไฟลุก
มันก็จะทำให้ไก่ไหม้เร็วใช่ไหม

ใช่แล้วอันนี้ก็คือมันจะทำให้เนื้อไก่ฉ่ำ
ฉ่ำใช่จะนุ่มมันจะนุ่มกว่า
คล้ายกับอังไฟแล้วก็อบให้ความร้อนมันละอุให้ทั่วกันอย่างนี้ใช่ไหม
ชุดหนึ่งหนึ่งรอบยี่สิบสี่ตัวทำไปวันหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยตัวว่ากันไป

แต่เมื่อก่อนเห็นว่าไม่ได้ใช้เตาแบบนี้ใช่ไหมคะ

หมุนอยู่ครับแต่ปริมาณการย่างมันค่อนข้างจะช้าช้ากว่าเตาอบ
เอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวใบตองพาไปดูว่าในสมัยก่อนคุณยายเนี่ยใช้เตาแบบไหนในการย่างไก่นะคะที่ไม่ใช่แบบเนี้ยไป
และนี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์จากจ่าปีชาที่สร้างขึ้นมาให้คุณยายซุป
เป็นเครื่องมือที่ใช้ทำมาหากินจากอดีตร้านไก่ย่างข้างถนนจนมาเป็นไก่ย่างจาปรีชาที่เรียกว่าคิวเนี่ยแน่น
ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากความรักส่งต่อมาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับ
นี่คือคุณยายนะคะเจ้าของร้านไก่ย่างจาปรีชา
กี่ปีมาแล้วคุณยายรถคันนี้
คันนี้เหรอตั้งแต่ลูกเรียน อนุบาลนะคะ

ก็คือตั้งแต่คุณยายขายตั้งแรกเลยเหรอคะ
เดี๋ยวนะคุณยายคุณยายจะบอกว่ารถเข็นคันนี้

จ่าปีชาสิคะ
จ่าปีชาเป็นคนทำรถเข็นคันนี้ขึ้นมา

รถแบบนี้ไม่สามารถไปซื้อตลาดได้

โอ้โหทำไมจ่าถึงทำออกมาเป็นนี่คือใช้มอเตอร์หมุนเลยเหรอคะ ค่ะ

เหรอทำตั้งแต่สมัยห้าสิบปีที่แล้วเหรอ?

หนูอยากรู้ทำไมต้องเอาถ่านใส่ไปตรงร่องกลางแบบนี้

มันไม่สุกความร้อนมันไม่ขึ้น
คุณยายสมัยก่อนขายตัวละเท่าไหร่คะ
มัยก่อนนี้ขายสามตัวร้อยแล้วขึ้นมาตัวละยี่สิบ
คุณยายเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะแบบขายดิบขายดีขายหมดทุกวัน

คราวก่อนว่าขายครั้งแรกเราก็ไม่ได้ขายเยอะนะ

ตัวก็ขายหมด แปลว่าของเราเด็ดจริง
แล้วคุณยายคิดว่าถ้าเราขายหมดแบบนี้ไม่ลองแบบขยายกิจการ
หรือว่าทำเป็นเตาไฟฟ้าที่มันไวขึ้นอะ
เตาไฟฟ้ามันก็ไม่มันก็ไม่เหมือนเตาถ่าน

เตาไฟฟ้าล่ะมันกระด้าง

งั้นเดี๋ยววันนี้ใบตองขออนุญาต
พาไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยของร้านคุณยายสะดวกนะ

มาต้อนรับพี่อันภูวนาถเลยมา

เดี๋ยวใบตองจะพาพี่อ่านไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับร้านนี้

จะพาพี่อันของเราบุกครัวขอสูตรลับไก่ย่างจากปีชา
จากยายชุบตำนานไก่ย่างห้าสิบปี
เรียกว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนด้วยล่ะครับ
ใครอยากได้สูตรลับตามมาเลยครับ
ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาล้วงเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้แล้ว
ต้องบอกว่าไม่เคยมีใครได้มารู้เคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้มาก่อนด้วยพี่อั๋น
ถูกต้องนี่คือการใช้ศัยศาสตร์หลอกลวง

ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้ความมูเตลูอะไร
เขาบอกว่าขนาดน้องๆเด็กๆที่ ทำงานอยู่ที่เนี่ยยังไม่รู้สูตรเลยนะ จ้ะ ใช่

แล้วบอกออกไปดูต้นทางสิใครแอบดูฉันหรือเปล่า
ตอนนี้เราถ่ายทำออกอากาศเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือคุณยายอะใช้สูตรนี้ทำมาตั้งแต่สมัยที่ขายโบราณ
โบราณห้าสิบปี ก็ทำแบบนี้ ค่ะ
มีมีอะไรบ้างคะขอวัตถุดิบก่อน
ก็มีกระเทียมพริกไทยรากผักชี

ครึ่งหนึ่งก็คือแล้วแล้วใบแล้วผักชีเอาไปทำ นี่ ใบใบ

ว่า มันก็แค่ คลุกๆธรรมดาเนาะมันก็ดูเหมือนไม่ยากเนาะ แต่ทำไมทำออกมาแล้วมันก็คลุก เฉยๆอะครับใช่ ใช่ไหม
ยังไงยังไงรบกวนดึงหางตาให้ใบตองด้วยนะฮะ ใช่เห็นน้องบ่นว่าช่วงนี้ตาตกอยู่ ดวงด้วย อ๋อโอเค ก็คือยกเป็นแบบว่า foxy eye ไป เลย ค่ะ ไม่ใช่ตาตกอย่างเดียวนะคะ น้ำตาล อุ้ย อันนี้ค่อนข้างอันตรายนิดนึงถ้าป้าย โดนนี้ก็ เนี่ยค่ะ อ๋อ อุ้ย อุ้ยน้อง อุ้ย โอ้เย็บจากตรงนั้นเลย แต่ ครับแล้วก็ป้าย
เราจะต้องทาซอสก่อนถูกไหมฮะ ครับซอสนั้นคือซอสนั้นไหม อะ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ ใช่
ขยำ คลุกคลุกคลุกให้มันเข้า ขยำ ก็คือแค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่นี้ไปย่างนะคะ หลังจากย่างเราก็จะมาชิมกันแล้ว ครับ

จำกันให้ดีนะครับเครื่องเทศสามเกลอ
ประกอบไปด้วยเม็ดพริกไทยป่นกระเทียมสับและรากผักชีสับ
นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วยัดลงไปในตัวไก่
จากนั้นใช้ไม้เย็บปิดที่ตัวไก่
เพิ่มสีสันด้วยการทาซีอิ๊วหมักจากนั้นก็เอาไปย่างไฟกันได้เลยจ้า

ไก่ย่างที่นี่เขาจะมีน้ำจิ้มอยู่สองแบบเนาะคุณยาย

อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วแมงดา โอเคอะ

เต็มสิบได้ ห้าใช่เคยมีคนแบบว่าเลาะหนังกินอย่างเดียวไหมพี่อ้น
ครับก็มีบางคนเขาชอบหนาบางคนเขาชอบกิน

ถ้าหนูกินอย่างนี้จะน่าเกลียดป่ะ
พี่ว่าใบตองอย่ากังวลเรื่องความน่าเกลียด
อร่อย

อกไก่เป็นโปรตีนที่ดีมากนะคุณผู้ชมจริงๆ

ดูน้องใบตองและพี่อันทานไก่ย่างกับน้ำจิ้มแจ่วแมงดาแล้วเนี่ย
หิวขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับคุณผู้ชม

ถึงเส้นทางชีวิตกว่าจะมาเป็นไก่ย่างจาปรีชา
เลี้ยงครอบครัวมาได้ขนาดนี้ล่ะครับ

สิบปีที่ผ่านมาก่อนที่จะมาขาย

เขาทำงานโรงแรมเขาบอกไปสิเขากำลังรับคนเราก็ไปทำงานโรงแรม

นานอยู่นะคุณยายแล้วทำไมออกทำไมตัดสิน
เพราะว่าเราทำงานก็เงินมันก็แค่นั้นมันไม่เพิ่ม

มันยังไม่พอเราก็เลยรับเงินเดือนเสร็จแล้วเราก็เลยขอลาผู้จัดการ
ผู้จัดการขอลาออกก็ถามจะลาไปทำไมทำงานนี่อยู่ในร่ม

แล้วก็มองไปมองมาเออแถวนี้เขาไม่มีไก่ย่างนี่
เราก็คิดให้ พ่อเขาเนี่ย พ่อทำเตาไก่ย่าง

แล้วเคยเอาไปให้คนอื่นลองชิมก่อนไหม
มีค่ะ พ่อเขาทำงานเป็นทหารอยู่ในนี้
เขาก็เอาไปห้าตัวเขาก็ไปแจก
เจ้านายเขาหรือไงเราก็ไม่รู้
แกเขาก็บอกว่าเออบอกเมียมึงทำขายได้
แต่เราก็ทำขายอยู่แล้ว
อ้นมาดูแลรุ่นที่สองก็เห็นว่ามีการปรับอะไรเล็กน้อย

คือพ่อเนี่ยเป็นคนทานเหล้า
รสชาติเนี่ยมันจะเข้มข้นมาก ก็ทานเหมือนไปกับแกล้ม
ไป ต้องจัดครับแต่นี้ว่าผมคิดว่ามันผมก็เลยลองลดลงมาลอง ลองให้ให้ขยายอายุ ต้องจัดหน่อย
ให้เด็กเด็กทานได้ ได้ครับผม
พี่อ้นทุกวันนี้ตื่นตอนกี่โมง

ตีสามโอ้โห ผมจะเริ่มทำเรื่องข้าวแกงก่อน

ให้คุณยายฝากบอกคุณผู้ชมทางบ้าน
ที่แบบดูรายการอยู่แล้วอยากจะมีอาชีพอย่างขายไก่ย่างเหมือนเราอย่างนี้
ซื่อตรงต่อลูกค้าคุณภาพ คุณภาพ
แล้วก็เราทำให้ดีที่สุด
เวลาเจ้าของร้านทำคนละเรื่อง
จริงเพราะมันทำด้วยฉันเป็นเจ้าของเข้าใจไหม

ให้พี่อ้นกับคุณยายฝากร้านกับ
ร้านอยู่ที่อิสรภาพ สี่สิบสี่ ซอยโรงพยาบาลธนบุรี
หนึ่งครับเปิดเก้าโมงครับ ถึงประมาณบ่าย
สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด หก สี่ หรือสั่งทาง

อิ่มอร่อยมากขอบคุณพี่อ้นกับยายชุบมากนะ